ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหน่วยงานที่อยากจะให้กระทรวงทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

มีการประกาศกิจจานุเบกษาของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เป็นประกาศราชกิจจานุเบกษาเรื่องการกำหนดโครงการ
กิจการและการดำเนินการที่ต้องมีการจัดทำรายงานการประเมินผลด้านสิ่งแวดล้อมและหลักเกณฑ์
วิธีการและก็เงื่อนไขในการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
โดยเรื่องของชายหาดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตแล้วก็ใกล้ตัวที่น่าจับตาค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนั้นชายหาดในหลายพื้นที่ของเรานะคะ ก็มักจะเห็นว่ามีหินขนาดใหญ่ถูกนำมาวางเป็นแนวเพื่อที่จะเป็นลักษณะของคลื่นขั้นบันไดแบบนี้
รวมทั้งเป็นแบบคอนกรีตหรือแม้แต่กระสอบทรายที่วางทอดตัวเป็นแนวยาวประชิดกับชายหาดค่ะ
ซึ่งกำแพงกันคลื่นเหล่านี้นะคะมีไว้เพื่อป้องกันชายหาดแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างโดยที่ไม่ได้มีการศึกษาผลกระทบอย่างรอบด้านก็จะทำให้กำแพงกันคลื่นนั้นนะคะก็จะเกิดการถูกกัดเซาะอย่างรุนแรงหรือว่าทำให้เกิดผลกระทบต่อชายหาด
ในขณะเดียวกันค่ะคลื่นที่วิ่งมากระทบกับกำแพงกันคลื่นนั้นก็จะมีการตะกุยทรายที่อยู่บริเวณกำแพงด้านหน้าออกไปทำให้กำแพงนั้นทรุดตัวลงในที่สุด
เหตุการณ์นี้นะคะถือว่ากำแพงกันคลื่นนั้นก็มีผลต่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชายหาดเป็นอย่างมาก
ทั้งเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชายหาดทำให้ต้องออกมาเรียกร้องค่ะแล้วก็เป็นการที่จะกระตุ้นให้หยุดการลดการระบาดของกำแพงกันคลื่นในช่วงของ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาด้วยเพราะว่าห่วงใยต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะหาดทรายที่กำลังถูกคุกคามค่ะ